คนที่เห็นคลิปแล้วบอกโอ้โหทำไมใจร้ายใจดำใจโหดมากเลยนะฮะ
เป็นฆาตกรอมหิตเลยนะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจับแมวใส่กระสอบ
และผู้ชายอีกคนนึงก่อนที่จะเอากระสอบนั้นโยนทิ้งน้ำเนี่ย
เขาทุบก่อนคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันฮะ

แกทำเองนะ มาเวียกเรื่อยอย่างนั้นตอนมันอย่างนี้เลย ทำมันนะ ทำมาลูก เขาไปแจ้งความที่แม่ ไปฆ่า
สิฮะคนถ่ายคลิปก็โอ้โหร้องไห้เสียใจนะฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในคลิปมีผู้ชายสองคน
คนแรกจับแมวยัดใส่กระสอบในกระสอบนี้มีแมวหลายตัวนะคุณนะ
แล้วก็ส่งต่อให้ชายสูงอายุอีกคน

แมวออกไปแล้วไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
หิ้วออกไปแล้วนะฮะไปทุบกระสอบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสายม่วง
ตำบลข้างซ้ายอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ติดต่อไป
ถึงคนที่ถ่ายคลิปคนถ่ายคลิปเป็นแม่ลูกคู่หนึ่ง
ก็บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์คนฆ่าแมวเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
แมวใส่กระสอบและเอาไปตี
โดยแม่ลูกที่ถ่ายคลิปก็สามารถช่วยแมวมาได้สามตัว
เหลืออีกหนึ่งตัวต้องตายไปเห็นไหม
เพราะว่าในกระสอบมันมีหลายตัวน่าจะประมาณสักสี่ตัวนะครับ
เรื่องนี้ชาวเน็ตแชร์กันนะฮะ
แล้วก็ต่อมาทางมูลที่เองได้ออกมาโพสต์
ได้ประสานงานกับทางประสุทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
และภูมิกับโรงพักพระพรมแล้ว
เพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็นำตัวชายสองคนที่ใจร้ายเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ